ทำเอาคนข้อนประเทศชาวไทยข้อนประเทศฮือฮากันเลยนะคะ
แล้วก็เป็นพาดหัวข่าวใหญ่ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเมื่อเช้า
มีแนวคิดว่าจะออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่
ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นี่คือเป็นสลากภาพ สิบสอง นักศัตริย์
เพื่ออะไรเพื่อหนึ่งแก้ปัญหาการขายลอตเตอรี่เกินราคา
แก้ปัญหาเรื่องของการขายหวยใต้ดิน
เพราะมูลค่าหวยใต้ดินปีหนึ่ง สี่แสนห้าแสนล้านบาทนะ
ไม่น้อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาสิ่งที่มันอยู่ใต้ดินขึ้นมาให้ถูกต้อง
จะได้นำเงินตรงนี้มาใช้บริหารจัดการเพื่อพัฒนาประเทศต่อไป
เขาว่าแบบนี้ทีนี้ก็เลยมีแนวคิดนี้ออกมา
ล่าสุดค่ะสสกรุงเทพมหานครจากพรรคพลังประชารัฐนายศิระเจนจาคะ
ออกมาแสดงความคิดเห็นเลยนะบอกว่าถ้าเป้าประสงค์เพื่อสองประเด็นหลัก
คือแก้ปัญหาการขายสลากเกินราคากับแก้ปัญหาหวยใต้ดิน
คุณศิราบอกว่าผมเชื่อเลยว่าอันนี้มันแก้ปัญหาไม่ตรงจุด
มันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ และจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปดูวิธีการแก้ปัญหา
มันมีทางออกอีกหลากหลายทางเช่นการตั้งใจล้างบางมาเฟียที่หากิน
หวยใต้ดินอย่างจริงจัง ส่วนเรื่องของการขายสลากเกินราคา
อันนี้เนี่ยคุณศิราบอกว่ามันก็เป็นหน้าที่ของกองสลากไม่ใช่เหรอ
ที่จะมากำกับควบคุมดูแลไม่ให้ขายเกินราคาที่ผ่านมามันทำได้ไหม
ก็มีการตั้งข้อสังเกตแบบนี้แล้วถ้าเกิดว่าครั้นจะออกสลักภาพสิบสองนักศัตริย์มาอีก
อันนี้มันเป็นการมอมเมาประชาชนที่ติดการพนันอยู่แล้วให้มีการติดการพนันมากขึ้นไปอีก
เท่าที่เป็นอยู่สังคมก็พังจากการพนันมากอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นคิดว่าถ้าเกิดว่าประธานบอร์ดสลากก็คือจำได้ใช่ไหมคะว่าเป็นใครคุณพัชระ
ถ้าเกิดว่าประธานบอร์ดสลากแล้วคณะกรรมการมีวิธีคิดแบบนี้พิจารณาตัวเองดีไหม
ควรที่จะเปลี่ยนทั้งบอร์ดเลยดีไหม ค่ะ
เพราะฉะนั้นควรที่จะเปลี่ยนทั้งบอร์ดให้คนที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาบริหารเพื่อแก้ปัญหาจะดีกว่า
ฝากไปถึงรัฐมนตรีด้วยนะคะ เพราะว่าขั้นตอนเรื่องของการออกสลักภาพ สิบสอง นักษัตริย์เนี่ย
ก็ยังคงเป็นแนวคิดเดี๋ยวจะต้องผ่านขั้นตอนเรื่องของการไปดูข้อกฎหมาย
กฤษฎีกาดูข้อกฎหมายผ่านขั้นตอนการทำประชาพิจารณ์การรับฟังความคิดเห็นของประชาชน
เพราะฉะนั้นคุณศิราบอกว่าฝากหน่อยฝากไปถึงคณะรัฐมนตรี
ให้พิจารณาเรื่องนี้ให้รอบครอบก่อนตัดสินใจชั่งน้ำหนักให้ดี
ผลได้ผลเสียที่เกิดขึ้นว่าได้อะไรมากกว่า
สังคมได้อะไรประเทศชาติได้อะไรจากการออกสลากภาพสิบสองนักศัตริย์นะ
ก็ประมาณว่าไม่ว่ากองสลากจะส่งอะไรมาแต่ฝากคอรมอไว้ละกันนะคะ
ว่าให้พิจารณาดีๆ มาดูฝากฝั่งของผอ.สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกันหน่อยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกบุญส่งจันทีศรีค่ะพูดถึงเรื่องนี้บอกว่าก็ไม่แน่ใจ
หน่วยงานด้านกฎหมายจะตอบข้อหารือมาเมื่อไหร่
คือพิจารณาผ่านไปแล้วเกี่ยวกับการประชุมเรื่องนี้สลากสิบสองนักศัตริย์
แต่หลังจากนี้ข้อกฎหมายมันจะเป็นอย่างไรมันจะไปขัดไหม
แต่ถ้าหน่วยงานด้านกฎหมายเห็นชอบมาจะเสนอเข้าบอร์ดอีกครั้ง
เพื่อที่จะทำประชาพิจารณ์ก่อนที่จะเสนอคณะรัฐมนตรีต่อไป
โดยมีการประเมินด้วยนะบอกว่าจะขายสลากแบบใหม่ได้ไม่น้อยกว่างวดละ หนึ่งพัน ล้านบาท
หรือหลายพันล้านบาท เป็นการเทียบเคียงกับการสลากขายสลากรูปแบบในอดีตที่ผ่านมานะคะ
อกจากนี้มีคำถามว่าออกสลากแบบใหม่มาเนี่ย
ที่จะมาขายและบอกว่าจะได้งวดละ หนึ่งพัน ล้าน เพราะรัฐบาลถังแตกหรือเปล่า
ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลยืนยันที่ทำแบบนี้ไม่ใช่เพราะรัฐบาลถังแตกนะ
แต่เป็นการออกตามพรบสลากฉบับใหม่และเป็นการปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยค่ะ
ส่วนเมื่อวานนี้นายธนวัฒนพลวิชัยหัวหน้าคณะทำงานศึกษาการออกแบบผลิตภัณฑ์
ก็คือสลากรูปแบบใหม่บอกถึงเหตุผลที่คณะกรรมการเลือกแนวทางนี้
ที่ออกมาเป็นรูปภาพสิบสองนักสัตว์ต้องการให้รางวัลจูงใจเหมือนหวยใต้ดินไง
แต่จ่ายดีกว่าหวยใต้ดินด้วยนะส่วนการซื้อซื้อแบบไหน
ซื้อผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือเข้าถึงคนได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ
รวมถึงผู้ค้าที่ลงทะเบียนมีการจำกัดอายุผู้ซื้อด้วยการคัดกรองผ่านระบบแอปพลิเคชัน
ที่จะนำมาใช้ในการจำหน่ายโดยมีการคำนึงถึงผู้บริโภคเป็นสำคัญ
แต่ยังคงให้ความเป็นธรรมและเปิดโอกาสให้ผู้ค้ารายย่อย
และผู้พิการเข้าถึงการจำหน่ายสลากในรูปแบบใหม่นี้ด้วย
นี่เป็นอีกหนึ่งแนวคิดนะเกี่ยวกับเรื่องของการขายสลากก็เพื่อเอื้อให้กับผู้พิการได้มีอาชีพค่ะ
อันนี้ยืนยันออกมาแบบนี้และยืนยันด้วยนะนี่เป็นที่แรกของโลก
เดี๋ยวตามกันต่อนะคะว่าที่สุดแล้วจะออกมาขายได้จริงหรือเปล่านะ ค่ะ